เรื่องต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
ซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าแล้วใจร้อน
เอามือเข้าไปต้องการจะเอาผ้ามาตากก่อนที่มันยังไม่หยุดหมุน

ผู้ชายคนหนึ่งเขาทำงานเป็นพนักงานซักผ้าของรีสอร์ท
เครื่องซักผ้ายังคงหมุนอยู่ปั่นผ้าอยู่

มือเข้าไปติด มอเตอร์ปั่นมือขาดเลยครับ
คือมันเครื่องสภาพของรีสอร์ทมันก็ใหญ่อยู่แล้ว
แล้วมันก็ปั่นเร็วหมุนเร็วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ

ไปทำงานเป็นพนักงานซักผ้าของอมรพันธ์รีสอร์ทอำเภอแกลงที่ระยอง
เขาถูกเครื่องซักผ้าดูดแขนเข้าไปปั่นแขนขวาจนขาด
คุณผู้ชมตั้งแต่ข้อศอกลงไป
แพทย์เวรก็นำแขนที่ขาดพันติดเอาไว้ก่อน

ก็ไปช่วยกันต่อแขนให้กับหนุ่มเคราะหร้ายรายนี้นะครับ

คือตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าแขนเขาจะต่อได้หรือเปล่า

เพื่อนของพนักงานเพื่อนของไนกี้บอกว่า
กี้เนี่ยก็นำผ้าไปซักตามปกติ
พอเครื่องเตือนว่าปั่นเสร็จแล้ว
ปรากฏว่าไนกี้ไม่ยอมรอให้มอเตอร์มันหยุดก่อน
ถึงแม้เครื่องเตือนคือจะมีเสียงเนอะ

คือค่อยช้าลงช้าลงแบบนี้ฮะ

เครื่องซักผ้าใหญ่แบบนี้มันจะหมุนเร็วแล้วก็แรงมาก
เพื่อที่ให้ประสิทธิภาพการซักมันซักได้เยอะแล้วก็ซักได้หมด

นายกี้ไปเปิดฝาเครื่องแล้วล้วง
เอาผ้าออกมาตาก แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยผ้ามันพันมือในกี้อะคุณผู้ชม คือมันมันยังคงหมุนอยู่ไงพอเอามือล้วงปุ๊บผ้ามันก็พันมือ
แล้วมันก็หมุนไปตามแรงของมอเตอร์แล้วก็ชากแขนของนิกกี้เข้าไปจนขาดนะครับ
คือเท่ากับว่าแขนเข้าไปติดในตัวมอเตอร์ตรงกลางที่มันหมุนอยู่ด้วยเลย
เลือดพุ่งกระจายแขนขาดครับ

เพื่อนก็รีบตัดกระแสไฟที่เครื่องซักผ้าก่อน
แล้วก็ช่วยกันนำผ้าไปพันห้ามเลือดเอาไว้ก่อน
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยเหลือนะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้

การทำงานของเครื่องซักผ้าอาจจะมีความผิดปกติหรือเปล่า

แล้วก็เจ้าของรีสอร์ทไปช่วยเหลือเรื่องของการชดเชย
จากการทำงานก็มันเป็นอุบัติเหตุนะ
เจ้าของก็ต้องชดเชยให้ค่าเสียหายกันต่อไป

แต่ว่าถ้าเกิดมันหมุนอยู่เนี่ยเราอาจจะบาดเจ็บแบบ
ข้อศอกพลิกมือพลิกก็ได้นะครับ